ไปดูอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับเกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราช
เรื่องของไฟส่องเวลาที่ชาวสวนยางเขาจะไปกรีดยางพารา

เพื่อนบ้านกันนะผู้เสียชีวิตเนี่ยที่ถูกยิงเนี่ย
คือตามข้อมูลในขณะนี้ก็คือคนก่อเหตุเนี่ย

เอาอันเก่ามาคืนเพราะเขาเนี่ยเพิ่งซื้อใหม่

แค่นี้ยิงตายเลย
นี่นะครับท่านผู้ชมครับที่เกิดเหตุนะครับ

แต่เราลงพื้นที่ไปตรวจสอบเพิ่มเติมมาให้นะครับ
บ้านหลังเกิดเหตุเป็นบ้านที่เป็นร้านค้าชุมชนด้วยอยู่ในหมู่แปด
ตำบลกระทูลอำเภอพิปูนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ผู้ที่ถูกยิงนะ
จนบาดเจ็บสาหัสแล้วไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลเป็นเจ้าของบ้าน
ชื่อนายพงศักดิ์นามสกุลว่องนะฮะอายุสามสิบสามปีนะครับ
ส่วนมือปืนที่ก่อเหตุเป็นเพื่อนบ้านชื่อนายกำทรเพชรพลอย อายุห้าสิบปีนะครับ
เราก็ไปคุยกับภรรยาของผู้ตายนะครับชื่อว่านางสาวราพรสุกษาอายุสามสิบสี่นะครับ
เธอบอกว่าเธอกับสามีมีอาชีพกรีดยางพารานะ
แต่ว่าช่วงนี้ก็ต้องอยู่บ้านนะเพื่อจะดูแลลูกด้วย
เกี่ยวกับการเรียนออนไลน์การสอนการบ้านอะไรพวกนี้ด้วย
ช่วงบ่ายโมงเมื่อวานนี้ ลูกคนอื่นเนี่ย ทำการบ้านเสร็จก็ออกไปวิ่งเล่น
เหลือเธอกับสามีอยู่ในบ้านกับลูกสาวคนเล็กอายุสองขวบ
อยู่อยู่นายกำทรมือปืนนะครับซึ่งมีสวนยางพาราอยู่ติดกัน
ขี่จักรยานยนต์มาหาที่บ้าน
ภรรยาผู้ตายบอกว่าพอนายกำทรมาถึงมาตะโกนเรียกสามีของเธออยู่ที่หน้าบ้าน
ซึ่งตอนนั้นสามีของเธอนอนอยู่มาถามว่าอยู่ไหม
สามีก็ลุกขึ้นไปหาแล้วถามว่าเออมีอะไร
นายกำทรนะฮะไม่พูดพร่ำทำเพลงใช้ปืนลูกซองยาวที่ถือมาเนี่ย
ยิงใส่หน้าอกสามีหนึ่งนัด จนล้มกองลงกับพื้น
ตอนนั้นเธอก็ตกใจมากรีบอุ้มลูกสาวเข้าไปหลบในห้องนอน
นี่ฮะ หลังก่อเหตุนายกำทรนะฮะ บ่นพึ่มพำพึ่มพำอะไรสักพักหนึ่ง
แล้วก็ไปขึ้นรถจักรยานยนต์ขี่หลบหนีไป
เธอก็ไปเรียกญาติให้มาช่วยนะพาสามีส่งโรงพยาบาลนะครับ
แต่ว่าสุดท้ายเสียชีวิตนะครับจากการตรวจสอบบาดแผลเนี่ย
รอยกระสุนปืนที่เข้าไปที่หน้าอกเนี่ยนัดเดียวนะครับ
แต่ว่ามีอยู่เก้ารูฮะเป็นกระสุนปืนลูกปลายนะครับ
แพทย์ระบุสาเหตุว่าเสียชีวิตเนื่องจากบาดเจ็บเลือดออกในปอดและหัวใจจากบาดแผลกระสุนปืน เห็นลุงบอกนะเขาถามลุงว่าไอ้ป๊อปอยู่ไหมลุงบอกว่าไม่ทราบ แล้วเขาก็ฉวยปืนเข้ามาข้างใน
พอลุงเป็นคนอยู่หน้าบ้านลุงเป็นคนเห็นเหตุการณ์ลุงบอกว่าไอ้ยิงนัดแรกน่ะมันไม่ออกอะ

พอถามว่าทำอะไรถึงลงมาช้าเขาก็บอกว่าเออนั่งคุยกับคนนั้น
ข้องใจเพราะมันไม่เคยทะเลาะเขาไม่เคยพูดเลยว่าเขาเคยทะเลาะกับคนคนนี้
ไม่เคยเขามีแต่พูดดีเพราะคนคนนี้เขาลงจากเขามากี่ครั้ง
เขาก็มานั่งบ้านหนูลูกถามว่าเขามายิงพ่อทำไม

เราได้สอบถาม มูลเหตุต่างๆนะครับจากพ่อของผู้ตายนะครับพ่อ
ชื่อว่านายอรุญญาอายุห้าสิบแปดปีนะครับ
บอกว่าปกติลูกชายทำสวนยางพาราอยู่ติดกับผู้ต้องหานะครับ
ก็รู้จักกันดีนะ ฝ่ายของนายกำทรผู้ต้องหาเนี่ย
ยังมากินข้าวที่บ้านอยู่บ่อยแล้วไม่เคยมีปัญหาอะไรกัน
แต่จากการสอบถามเพื่อนของลูกชายบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
นายพงศักดิ์ลูกชายเนี่ยไปยืมไฟที่ใช้ส่องเวลา
ออกไปตัดยางตอนกลางคืนของนายกำทรเป็นลักษณะไฟฉายฆ่าศีรษะ
พอยืมมาก็เอาไปคืน ซึ่งไม่รู้ว่าหยิบอันผิดไปคืนเขาหรือเปล่า
เพราะอันที่เอาไปคืนเนี่ย นายกำทรผู้ต้องหาเขาบอกว่า
เอาอันเก่าไปคืนเขา แต่ของเขาของใหม่เขาเพิ่ง ซื้อมา อืม เพิ่ง ซื้อ
นี่นะฮะก็เลยอาจทำให้นายกำทรเนี่ยไม่พอใจ
คือพอไม่พอใจแล้วเนี่ยแทนที่จะมาถงมาถามกันอะไรกัน
เรียกยิงเลย มาถึงเรียกมาซัดตู้มเข้าหน้าอกเลยนัดเดียว
แต่ลูกปลายมันก็กระจายออกไปค่ะ
เก้ารูฮะที่หน้าอก นี่ครับ พ่อบอกว่าตอนนี้ยังทำใจไม่ได้นะครับ
เพราะว่าลูกชายเป็นคนตั้งใจทำงานทำมาหากินนะหาเงินมาเลี้ยงดูครอบครัว
ไม่ใช่คนเกเรแล้วมีลูกสี่คนนะ ทีนี้จะยังไงใครจะดูแล
มีลูกสี่คนตอนนี้ครอบครัวยังต้องอยู่อย่างหวาดระแวงด้วย
ไม่กล้าไปตัดยางไม่กล้าไปกรีดยางไม่กล้าไปสวนทุเรียน
เพราะนายกำทรเนี่ยก่อเหตุแล้วยังหลบหนีอยู่ยังจับไม่ได้
ก็เกรงว่าจะมาก่อเหตุซ้ำนะครับ
เนื่องจากที่หนีไปเนี่ยทราบว่าหนีไปบนเขาแล้วก็มีปืนติดตัวไปด้วย
ไฟที่ยืมของเขาเป็นเป็นเป็นเป็นใหม่เป็นไฟใหม่ใช่ไหมแต่เวลาเอาไปคืนเขาน่ะ
เอาไฟ ไอ้ดวงเก่าไปคืน

เขาไม่ได้กรีดยางสามวันที่เพื่อนมันเล่านะ
ที่เพื่อนลูกชายผมเล่าผมนะผมก็ได้สืบถามอยู่
ก็แค่นั้นมันก็หาว่าลูกชายผมมันลบหลู่มัน
คือเอาของใหม่มาเอาของเก่าไปคืน

มันอยู่กันอยู่แทบทุกวันแหละอยู่ลงมากินข้าวที่บ้านลูกชายผมนี่แหละ
ลงจากเขาแล้วมันเลยบ้านมันมาบ้านลูกยายผม

ถือว่าลูกผมมันมาอายุน้อย
ผู้สื่อข่าวของเราฮะคุณปิยชาติคงถิ่นได้ไปคุยกับแม่ของนายกำทรนะฮะ
แม่ชื่อนางอารีอายุเจ็ดสิบห้าปี แม่ของนายกำทรบอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมลูกชายถึงไปก่อเหตุแบบนี้
ปกติแล้วลูกชายไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใคร แต่ก็ชอบเก็บตัวเงียบอยู่ในสวนยางพาราบนเขาคนเดียว
เพราะว่าถัดจากบ้านขึ้นไปเนี่ยเขาเป็นเขา เวลาลงมาที่บ้านก็ไม่นอนที่บ้านนะ
จะมาคุยไม่กี่คำแล้วก็กลับขึ้นไปบนเขาอีกตรงจุดที่เป็นสวนยางพาราที่มีขนำอยู่
ตอนนี้อยากให้ลูกชายมามอบตัว อยากให้ลูกชายสงสารแม่กับพ่อที่อายุมากแล้วบ้าง
ส่วนพ่อเนี่ยนอกจากอายุมากแล้วยังพิการขาขาดอีกทำผิดไปแล้วก็ขอให้ออกมารับผิด
ไม่อยากให้หลบหนี แล้วก็ไม่อยากให้ถึงขั้นต้องมีการต่อสู้กับเจ้าหน้าที่เกิดขึ้น
แม่ก็คงเป็นห่วงนะ แม่บอกว่าอยากรู้เหมือนกันว่าสาเหตุที่ลูกชายไปยิงคนตายมันเกิดจากอะไร
ส่วนเรื่องทางคดีนะครับพันธมตเอกอาทิตย์เกิดก่อ
ภูมิกับการสพพิปูนที่นครศรีธรรมราชบอกว่า
ตอนนี้ได้ขออนุมัติศาลออกหมายจับนายกำทรเพชรพลอย
ผู้ก่อเหตุแล้วนะครับข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ตอนนี้ชุดสืบสวนกำลังเร่งติดตามตัวอยู่นะครับ
โดยจากข้อมูลก็คือนายกำทรหลังก่อเหตุแล้ว
หนีไปอยู่บนเขากระทูลนะฮะที่อยู่ในพื้นที่บ้านตรงนี้ครับ
คาดว่าน่าจะตามตัวได้ในเร็วนี้ส่วนปมเหตุที่แน่ชัดว่าทำไปเพราะอะไร
ก็คงต้องรอให้ได้ตัวผู้ต้องหาก่อน อ่า อืม
จะได้สอบสวนกันนะว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่
แค่เรื่องไฟส่องเวลากรีดยางพาราจริงหรือเปล่า
ถึงขั้นต้องยิงกันตายเลยเหรอเรื่องแค่นี้